ทุกคนถ้าอยู่บ้านแล้วแบบว่าเปิดประตูออกมาแงนหน้ามองท้องฟ้าเนี่ยเห็นทุกคน
เมื่อเช้าขับรถมาก็ยังเห็นอยู่ นะฮะเป็นปรากฏการณ์ที่พระจันทร์ดวงโตที่สุดใกล้โลกที่สุดในรอบปี ใช่ยังดวงโตอยู่เลย
ใครพลาดต้องไปรอชมปีหน้า ใช่ค่ะ นะพาคุณผู้ชมไปดูแต่ละที่กันหน่อยว่าพระจันทร์นั้นสวยมากแค่ไหนนะครับ
ไปดูความสวยงามของดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ สร้างความประทับใจให้กับประชาชนทุกคนเป็นอย่างมาก
นี่นะฮะเออถ้าเกิดเหมือนในภาพยนตร์นะจะมีมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่ามาต้องมีต้องมีหมาป่ามา
ดวงเออเนี่ยฮะประชาชนนักท่องเที่ยวก็ไปไปดูกันนะที่แรกที่พาไปนี่คือบริเวณชายหาดเฉวงนะฮะ
อยู่ที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุมราชธานีแหมมีควงกระบงกระบองไฟกันด้วย
ถ้าควงกระบองรู้เลยว่าลงใต้แน่นอน เออถูกต้องนี่นะฮะเป็นช่วงค่ำของเมื่อวานนะฮะ
ก็มีการไปรอชมการแสดงไปด้วยไปชมปรากฏการณ์ซุปเปอร์ฟูลมูล
หรือว่าดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีก็สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่านะฮะ
ไม่ต้องใช้กล้องอะไรนะครับก็เห็นดวงใหญ่มากเลยนะฮะ
ขณะที่ผู้ประกอบการร้านอาหารเองก็จัดแสดงโชว์ด้วยเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างคึกคักทีเดียว
ดูการแสดงไปจิบเครื่องดื่มไปชมดวงจันทร์ไปแล้วก็ฟังคลื่นของทะเลโอ้โห
นี่บรรยากาศนี้มันสุดยอดเลยนะ มันก็คงฟินดีเหมือนกันนะฮะ
ส่วนที่หอดูดาวอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นี่ค่ะคนแน่นเลยเห็นไหม
นายสุภเริกคฤหานนท์หัวหน้างานบริการวิชาการทางดาราศาสตร์บอกว่า
ส่งผลกระทบด้านอื่นเลยแม้ว่าดวงจันทร์จะโคจรเข้าใกล้โลกทุกเดือน
แต่ก็อาจจะไม่ปรากฏเต็มดวงทุกครั้งไงครั้งนี้เนี่ยมันพอดีเป๊ะตรงที่ว่าเป็นวันพระใหญ่ใช่ไหมคะ
ก็คือเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ใกล้โลกมากที่สุดมันก็เลยกลายเป็นดวงโตโตแล้วก็สว่างขนาดนี้
มันมีความโชคดีคือฝุ่นควันมันไปแล้ว เราเลยได้เห็นความสวยงามของดวงจันทร์ได้เต็มตาไง ใช่
ส่วนใครเป็นบอกอ้าวเมื่อวานเหรอไม่ทันแล้วตอนนี้ออกมานี่ฟ้าสว่างแล้วทำยังไงปีหน้ามีอีก
คุณผู้ชมโน้ตไว้ในปฏิทินเลยนะคะ ปีหน้า แปด เมษายน ซุปเปอร์ฟูลมูนจะกลับมาหาเราอีกค่ะ
ก่อนสงกรานใช่นะฮะไม่ต่างจากที่จังหวัดกำแพงเพชรไปดูอีกหนึ่งที่นะครับ
คณะครูโรงเรียนเตรียมนานาชาติผู้ขจรร่วมกับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติครับ
จัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านดาราศาสตร์แก่เด็กๆพร้อมทั้งนำกล้องดูดาวนะไปร่วมสาธิตในการชมปรากฏการณ์ super full moon ด้วยนะครับ
อยู่ที่บริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้าซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ
นักเรียนเด็กประชาชนเขาชอบ มันเป็นความตื่นตาตื่นใจได้รู้ว่าดวงจันทร์คืออะไร สวยมากเลยนะ
เออทำไมมันถึงมีแสงทำไมถึงดวงโต ทำไมมันถึงสว่างได้ ท้องฟ้ามันมีอะไรอยู่บ้าง
ถูกต้องปรากฏการณ์นี้แม้จะสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ว่าถ้าดูผ่านกล้องดูดาวแล้วมันจะชัดมากขึ้น
เอาปิดท้ายกันที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติครับ
ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
นักเรียนนักศึกษาและประชาชนจำนวนมากเลย
แห่ไปชมปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปี
ที่นี่ก็คึกคักไม่แพ้กันจะดูด้วยตาเปล่าก็ดีหรือว่าจะดูผ่านกล้องก็ดี
เจ้าหน้าที่นำกล้องดูดาวขนาดต่างไปตั้งรอบริเวณรอบหอดูดาว
ให้ทุกคนนั้นได้ชมความสวยงามของดวงจันทร์แบบเต็มดวงใกล้ชิดที่สุด
แล้วก็ยังสามารถใช้โทรศัพท์มือถือแนบกันกับมุมส่องกล้อง
เพื่อถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่บรรลึกได้อีกด้วย
ซึ่งผู้ชมหลายคนก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าปรากฏการณ์นี้หาชมได้ยาก
แล้วก็ปีนี้ก็ตรงกันกับวันมาคบูชาด้วยวันพระด้วย
โอ้โหใกล้ ตอนเด็กนะเราจะได้ยินมันจะมีกระต่ายบนดวงจันทร์

เมื่อวานอันนี้ฉันใช้กล้องโทรศัพท์มือถือธรรมดาธรรมดาเลยนะ
ซูมแล้วก็ถ่ายเอามันก็เห็นเป็นแบบว่ารอยคล้าย

ใช่ก็เป็นจินตนาการของคนนั่นแหละนะคะ